ที่เชียงใหม่มีเหตุการณ์ยิงกันตายคาวงเล่าอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่แม่แตงค่ะตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมา
เขาบอกว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง
แล้วก็รอดแบบไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยอีกหนึ่งนะคะ
คือวงเล่านี้อยู่กันสี่คนอืมคนก่อเหตุเนี่ยมาหลังสุดเลย
สามคนเขาตั้งวงกันอยู่แล้วอยู่อยู่คนก่อเหตุเดินเข้ามา
ยังไม่ทันได้ยกเหล้าดื่มเลยค่ะยกปืนขึ้นมาก่อน
ขึ้นยืนยกปืนขึ้นมาแล้วก็เจาะไปที่คนที่นั่งข้าง
แล้วก็ยิงไปสามนัดเข้าขมับเข้าหลังแล้วก็เข้าท้องนะคะ
แล้วก็ยิงเพื่อนอีกคนนึงกำลังจะยิงคนที่สาม
แต่ปืนขัดลำกล้องค่ะก็เลยรอดไปแล้วเขาก็ขับรถหนีไปเลย
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่เพราะว่ายังงงกันอยู่เลยค่ะ
ว่าอยู่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงลุกขึ้นมายิงเพื่อนกลางวงเล่าแบบนี้
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ
พบศพของนายสมพงศ์เหล่ายั้งวัยสามสิบสามปีค่ะ
ก็เสียชีวิตอยู่คาโต๊ะเหล้าเลยนะคะแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ด้วย
นายสมพงศ์เนี่ยโดนยิงเข้าขมับซ้ายนิ้วนางซ้ายแล้วก็หลังสามนัด
คนเจ็บอีกคนนึงคือในเสืออายุสามสิบสี่ปีนะคะโดนยิงเข้าที่น่องซ้ายหนึ่งนัด
เชียงใหม่หลบหนีไปเลยนี่คือชมหน้าของคนเกาะเหตุนะคะ ตอนเช้าเนี่ยตำรวจก็ไปที่บ้านนายเลิศชายคนเกาะเหตุนี่แหละ
ก็เชิญตัวภรรยากับน้องสาวไปสอบปากคำที่สพแม่แตงแล้วก็เอากระบะคันที่นายเลิศชายขับหนีเนี่ย
ไปที่สพแม่แตงด้วย ก็ถามแม่ของคนก่อเหตุเพราะได้เจอด้วยนะคะว่าได้ติดต่อกับลูกบ้างไหม
ลูกอยู่ไหนยังไงแม่บอกติดต่อกับลูกไม่ได้เลยสุดท้ายแม่ต้องไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
ไลฟ์ตามหาลูกบอกให้ลูกกลับมามอบตัวอืมล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่นะคะ
ไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการทำความสะอาดไปหมดแล้วสำหรับเจ้าของบ้านนะคะ
แล้วก็ได้เจอเพื่อนร่วมวงอีกคนนึงที่รอดหวุดหวิดเพราะว่าปืนขัดลำกล้องด้วยชื่อนายอนุทัยค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อวานตอนสองทุ่มเขากับในเสือคนเจ็บและนายสมพงศ์คนตายนั่งกินเหล้ากันอยู่สามคน
เขานั่งตรงข้ามกับในเสือคนเจ็บส่วนคนตายเนี่ยนั่งติดกับนายเสืออีกทีนึง
จนกระทั่งห้าทุ่มครึ่งอยู่เลิศชายก็เดินเข้ามานั่งข้างเขา
ไม่มีท่าทีผิดปกติอะไรกำลังคุยกันดีดี
เลิศชายก็ลุกขึ้นยืนควักปืนที่เหน็บเอวเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็จ่อยิงสมพงษ์เลยสามนัดแล้วพูดขึ้นมาว่าจะเอาเหรอ
แล้วก็ไล่ยิงคนอื่นทั้งวงเลยนะคะแต่มาถึงเขาเนี่ยปืนมันขัดลำกล้องพอดี
แล้วอยู่เนี่ยเลิศชัยก็หันกลับมาบอกเขาว่ามึงอย่าบอกใครนะ
แล้วก็เก็บปืนเข้ากระเป๋าวิ่งไปที่บ้านพักแล้วก็ขับกระบะออกไป
เขาก็พยายามดูอาการเพื่อนก็ดูสมพงศ์ก่อนพยายามเรียกให้ได้สติ
แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนเสียชีวิตคาอ้อมแขนเขาเลยนะคะ
เขาบอกยังตกใจไม่หายเลยเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นซึ่งหน้าเลย
พี่เขาก็มาก็มานั่งแล้วก็ คุยอะไรกันไม่รู้ผมกับพี่คนหนึ่งคนคนที่เจ็บคุยกันแล้วจู่ๆเขา จู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาชักปืนแล้วก็ยิงตุ้มตามแล้วก็ หนีไปครับก่อเหตุเสร็จเขาก็ไปอยู่
นั่นแล้วก็เก็บปืนหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมได้ยินเสียงกับกับกับกับกับนะผม
ประมาณนั้นนะครับแล้วเขาแล้วเขาก็วิ่ง ขึ้นไปบ้านแล้วก็เปิดประตูปึ๊ก ขับรถออกไปเลย เสียใจครับ
คนดีๆต้องมาเสีย กังวลเรื่องความปลอดภัยไหมทีนี้ ก็มีบ้างครับ กังวลอยู่ครับ
ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ

เดินออกมาแล้วก็มีภรรยาของในเลิศชายเนี่ยค่ะ
พาขับกระบะหลบหนีออกจากบ้านพักไปเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นรถขับออกไปอย่างรวดเร็วนี่แหละ

ส่วนอีกช่วงนึงเนี่ยมีสองช่วงเลยนะคะ
ตอนช่วงแรกช่วงสองประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้า
ทีนี้มีวงจรปิดอีกอันนึงที่ซอยทางเข้าบ้านเลิศชายคนเกาะเหตุนะคะ
ก็จับภาพกระบะสีขาวทะเบียนยทหนึ่งห้าหกของเขาเนี่ย

หลังสิ้นเสียงปืนแค่สองนาทีเท่านั้นเอง
นี่ก็เป็นภาพหลักฐานสำคัญเลยนะคะ
ส่วนตอนเที่ยงคืนห้านาทีค่ะเป็นวงจรปิดช่วงที่สอง
ของนายเลิศชายคนก่อเหตุแค่กิโลครึ่งก็จับภาพรถกระบะผู้ตายขับผ่านไปแล้วก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่นะฮะร่องรอยของคนร้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
เรา ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะฮะ
หลังจากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ ไปคุยกับพ่อแล้วก็แม่ของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านกัน
มารู้ข่าวก็ตอนดึกแล้วลูกสะพ้ายโทรมาบอก
คือพ่อกับแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าตอนนี้เครียดมาก
ลูกชายไปก่อเหตุยิงคนและเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันด้วย
ไม่คิดว่าจะกล้าลงมือก่อเหตุแบบนี้
ไม่เคยเห็นมาก่อนว่าลูกมีปืนนะ
ก็เห็นแต่เข้าสวนเข้าไร่ไม่เคยเห็นทะเลาะกับใคร
หลังจากลูกหนีไปยังติดต่อไม่ได้อีกเลย

อยากฝากไปถึงลูกชายว่ากลับมาเถอะ
กลับมาบ้านกลับมามอบตัวเถอะ
หากยังหนีอยู่พ่อกับแม่จะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
พ่อเคยเห็นว่าเขามีอาวุธปืนติดตัวหรืออะไรแบบนี้ไหม

เนาะ ก็มอบตัวดีๆนะ เวลาเขาไปจับอะเขามอบตัวดีๆ

เครียดไหมคะ เครียดไหมคะ ฮะ เครียดครับ
เครียดที่สุดเออ ไม่ เคย เจออย่างนี้นี่
เตือ เนี่ยอยู่หมู่บ้าน

กันอะ ที่กินเนี่ย
มันต้องฆ่ากันอย่างนี้ มี

กันอยู่นะครับตอนนี้กำลังรอรับศพคาดว่าจะผ่านขั้น
ตอนการชนสูตรต่างศพจะมาถึงก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะ
คุยกับแม่ของผู้ตายนะครับ คือยังเสียใจยังทำใจไม่ได้นะครับ
ร้องไห้ตลอดเลยนะครับเธอบอกว่าลูกชายมาถูกคนที่รู้จักกัน
เคยช่วยเหลือกันยิงตายนะ อีกแล้วเหรอเคยช่วยเหลืออีกแล้วเหรอ
ใช่ฮะเธอบอกเธอเคยช่วยเหลือนะครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
เมื่อยี่สิบปีก่อนผู้ก่อเหตุกับครอบครัวเนี่ยถึงขั้นไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะ เธอเคยช่วยเหลือไว้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็มีฐานะดีขึ้น
กลายเป็นว่าเอ้าวันนี้มายิงลูกเธอตาย เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
พูดดีๆก็ได้มาพูดกันไปหนีทำไมใช่ไหม
เขาก็เป็นหลานเรานั่นแหละ เป็นรู้จักกันใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่มาใหม่เขาไม่มีบ้านไม่มีอะไร
เสื้อผ้าก็ขอขอให้ ไปอยู่ที่ตุกในสวนน่ะ
ฉันก็ให้อยู่มีข้าวหมูอะไรก็ฉันก็แบ่งให้เขากิน
ตอนนี้เขามีเงินแล้วเขาทำอย่างนี้ฉันก็เสียใจอะ
ฉันก็รักลูก ทีนี้มันทำผิดไปแล้วก็ผิดไป
คืนมาไม่ได้แล้ว แต่ยายมันเป็นอย่างนี้
รับผิดชอบอย่างนี้อย่างนั้นช่วยฉันก็ไม่บังคับเนอะ
เพราะว่ามาขอโทษสักคำมาพูดกันดีๆสักครั้ง
ฉันก็มีกำลังใจใช่ไหม อันนี้มัน แบบว่ามันหนีไปเลย
อย่างเงี้ย ลูกฉันมันไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย
สมมุติว่าใครมีคนไปแก้แค้นเขาแม่ไม่ให้แก้แค้นค่ะ
พอดีมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่ลูกชายมันเสียก็เสียไปแล้วใช่ไหม
เสียไปแล้วมาตอกยี่ไม่ได้แล้ว รู้สึกแบบรู้แล้วว่าไม่ค่อยชอบ
ต่างคนต่างไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน
คือคนก่อเหตุคือคนก่อเหตุเขา แบบ เป็นคนที่ชอบพกปืนอยู่แล้วครับ
เวลากินเหล้า เวลากินเหล้าเวลาเมาอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าไม่พอใจหรือว่าอะไรก็น่าจะมาถามหรือว่าจะ พอพูดคุยกันได้ครับ
สมมุติถ้าทะเลาะกันเฉยอย่างเงี้ยแต่ก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ไม่น่าจะ ยิงกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางครอบครัวของผู้ตายทำพิธีตามความเชื่อในพื้นที่นะฮะ
นี่คือเอาหมูดำมาเผาขนลอกหนัง เอามาย่างชำแหละเครื่องในแล้วก็
นำมาหั่นนำไปตั้งบนศาลในบ้านนะฮะ
เพื่อประกอบพิธีบูชาคนตายเชิญดวงวิญญาณเรียกขวัญคนตาย

จะได้เรียกวิญญาณเนี่ยกลับมาที่บ้านตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับ

ทีนี้เพื่อนคนก่อเหตุเล่าให้ฟังนะคะว่า
ก่อนที่เลิศชายจะไปก่อเหตุเนี่ยกินเบียร์อยู่บ้านเขา
คือบ้านมีปาร์ตี้ค่ะก็นั่งตั้งวงกินเบียร์กัน
กินกันไปเนี่ยรวมรวมละสิบแปดขวดจนกระทั่งห้าทุ่ม
เลิศชายเมามากก็เลยเดินกลับบ้านไป
ทุกคนในวงก็คิดว่าคงกลับบ้านไม่คิดว่าจะไปนั่งต่อวงอีกวงหนึ่ง
แล้วไปฆ่าคนตายนะคะซึ่งตลอดการดื่มเบียร์ที่บ้านเขาเนี่ย
บอกว่าก็เห็นนะว่าเลิศชายสะพายกระเป๋าหนังอยู่กับตัว
แต่ว่าดูไม่ออกว่าในกระเป๋าเนี่ยใส่ปืนหรือใส่อะไรไว้
แล้วระหว่างดื่มเบียร์ก็ไม่ได้มีอาการฉุนเฉียว
หรือว่าระบายอารมณ์ระบายความคับแค้นใจอะไรเลย
ก็ยังคงร่าเริงสนุกสนานหัวเราะเป็นปกติ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอยู่เนี่ยจะไปฆ่าคน
แต่นิสัยของเลิศชายเวลาเมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ชอบพูดจาเสียงดังแล้วก็ชอบล้อปมด้อยคนอื่น

รุ่นน้องก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าเลิศชายเวลาเมาเนี่ย
ชักปืนมาอวดชอบยิงขึ้นฟ้าอยู่บ่อยด้วย
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่อยู่ที่ไปยิงนายสมชัยนายสมพงศ์เนี่ย
ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรมีปัญหาอะไรกัน
เพราะว่าเท่าที่รู้จักกันมาก็ไม่ได้เห็นจะมีปัญหา
จะชู้สาวจะเรื่องเงินจะยาเสพติดอะไรก็ไม่เคยเห็น

แล้วก็คือแบบนิสัยดีค่ะนิสัยดี
แล้วก็แบบเป็นพี่ที่สามารถช่วยเหลือเราได้เวลาเรามีปัญหา

สำหรับตัวหนูนี่เขานิสัยดีสำหรับกับเพื่อนพวกหนูก็นิสัยดีไม่
ไม่มีอารมณ์บุ่มบามหรือแบบใจร้อนกับพวกหนูนิสัยดีค่ะ
เอาออกมาโชว์แล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้ค่ะ

ไม่มี นัดนัดเดียวค่ะไม่มีคนพลุกพล่าน

ตำรวจสพแม่แตงก็กำลังกำลังเร่งไล่ล่าตัวในเลิศชายอยู่
ตอนนี้เนี่ยพาภรรยากับน้องสาวในเลิศชายมาสอบประคำตั้งแต่เช้า
จนถึงตอนนี้ยังสอบปากคำกันอยู่เลยนะคะ
ก็ต้องดูแหละเพราะว่าภรรยาเป็นคนขับไป
แล้วขับเนี่ยพาหนีมีคนช่วยพาหนีอะไรยังไงไหม

ว่าเป็นรถกระบะขับออกจากบ้านอย่างรวดเร็วเนี่ย
ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นการขับไปรับพ่อแม่

แต่ว่าไปรับพ่อแม่มาเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

รวมถึงก็เรียกครอบครัวของผู้ตายมาให้ปากคำ

ก็อาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาบอกก็ได้